แปดขวบกับเพื่อนรุ่นพี่สามคน

กันไปเล่นน้ำที่ท่าน้ำหลังวัด
ทีนี้จังหวะเดินลงบันไดยังไปไม่ถึงน้ำนะคะ
เดินลงบันได มันมีตะไคร่น้ำอยู่น้องลื่นลงไปค่ะ

นาทีที่กู้ภัยกำลังลำเลียงร่างไร้วิญญาณของน้องมะตูมวัยแปดขวบขึ้นมาจากสระน้ำหลังวัด
พ่อนี่ทำใจไม่ได้นะคะเข่าซุดเลยอะ
ร้องไห้แทบขาดใจอยู่ข้างศพลูกสาวอะค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ
ตรงสระน้ำที่วัดสะตะเข้ในอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา

เห็นน้องมะตูมกับเพื่อนรุ่นพี่เป็นเด็กผู้ชายอายุสิบเอ็ดขวบกับสิบขวบ
สามคนเนี่ยชวนกันไปเล่นน้ำแต่แถวท่าน้ำหลังวัด
สามคนเดินลงไปเล่นตรงบันไดท่าน้ำ
แล้วมันมีตะไคร่น้ำอยู่ทุกคนก็เลยลื่นปื๊ดล่วงลงไปเลยค่ะ
เด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบกับสิบขวบอะ
ช่วยตัวเองขึ้นมาจากน้ำได้
แต่น้องมะตูมค่ะว่ายน้ำไม่เป็น
ก็เลยไหลลงไปที่น้ำลึกลงลึกลงเรื่อย

ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ด้วยค่ะ
นี่ค่ะคือตะโกนสุดเสียงเลยค่ะ
พอบอกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็รีบวิ่งไป

วันนี้ครอบครัวจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ
ให้น้องมะตูมที่วัดสะตะเข้นะคะ
แน่นอนว่าบรรยากาศมีแต่เสียงร้องไห้

พ่อกับแม่เนี่ยเอาเสื้อผ้าชุดนักเรียน
กระเป๋านักเรียนตุ๊กตาโดราเอมอน
แล้วก็ตุ๊กตาหมาที่เป็นของรักของห่วงน้องมะตูม

วันเกิดเหตุวางอยู่ข้างโลงด้วยแบบนี้ค่ะ
คุณแม่บอกว่าเธอกับสามีมีลูกสาวสามคน

ลูกสาวคนโตเนี่ยสิบสองขวบคนกลางสิบขวบ
วันนั้นเธอกับสามีไปทำงานในตัวเมือง

ปกติจะวิ่งเล่นกันอยู่แถวบ้านนี่แหละค่ะ
ก็ไม่คิดเลยว่าจะมีการชวนไปเล่นน้ำ
ถ้าตอนเกิดเหตุมีพระหรือผู้ใหญ่เจอ

แต่ก็ด้วยความสนตามภาษาเด็กนะคะ
คงจะแอบลงไปเล่นจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แม่บอกว่าจริงน้องมะตูมเคยเรียนว่ายน้ำ

แต่น้องอาจจะตกใจเพราะว่าคือไหว้ได้
แต่ว่าไม่ได้ไหว้แข็งขนาดนั้นนะคะ

รู้จักพูด รู้จักอ้อนรู้จัก ทุกอย่างเลยค่ะ
เขาเก่ง เรียนเก่ง ค่ะเรียนเก่ง เรียนเขาเก่งนะ

ใส่ใจลูกดูแลลูก
เงินมันอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตก็จริง
แต่ มันก็ไม่ใช่ปัจจัยหลัก
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
มันเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ลึกสามเมตร

แล้วตรงบันไดที่เด็กลื่นมันเป็นบันไดปูนนะคะตะไคร่น้ำเยอะมาก
ประเด็นก็คือว่า มันไม่มีป้ายติดนะคะว่าระวังอันตรายหรือว่าห้ามลงเล่นน้ำนะคะ อืม